หลังมาเรียบร้อยแล้วหญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าหลังเข้ารับการผ่างูออก
เขาก็โชว์ แต่ไม่ได้โชว์ว่าเปลี่ยนยังไงนะตรงนั้นโชว์ไม่ได้ขอ ดูเลยได้ไหม
แต่คราวนี้คือโชว์ความสวยงามคุณหันไปดูความสวยของแม่หญิงลี
แม่หญิงลีบอกถ้าฉันยืนคนเดียวฉันก็สวยคนเดียว
แต่คราวนี้เนี่ยขอเทียบชั้นเทียบขั้นกับนางงามเวเนซูเอล่าหน่อยครับ

เทียบขนาดนั้นเลยเหรอฮะแม่หญิงลี
ตำนานน้องเฟิร์นมีอยู่จริงนะแม่นะแปลงเพศแล้วเออ

เขาไหวในสิ่งที่พูดแต่ว่าจะให้ยืนนานๆไม่ไหวหรอก อ๋อเออ
ผมสวยมากเห็นไหมล่ะ ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานน้องนะ ก็ไปต่อผมเลยวันนี้
สวยมากแม่ ผมยาวกว่าหนูอีกแม่
เออโอเคแม่ไปพักผ่อนก่อนไปแม่ไป ใครจะมาต้านล่ะ มีนมค่ะ มีผมค่ะ มีกีค่ะ
เอาสิ ใครจะมาต้านล่ะน้องไปพักผ่อนไปแม่ไป
นะขอบคุณมากนะเจ้าทิพย์
เออ ไม่โป๊ะเลยแม่ เลยโอเคไปไปนอนก่อนไป

มีอยู่ สาม สิ่งที่ใช้คำว่าอีก็ได้นะ ที่เขาเรียกกันอย่างเงี้ยอีทิป
แต่ก็คือนี่ก็คือเจ้าทิพย์นั่นแหละที่เป็นน้อง
แล้วก็คอยถ่ายภาพถ่ายคลิปให้กับแม่หญิงลีแหละ
พระมหาเทวีเจ้าเจ้าเมืองทิพย์เนี่ย ค่ะ
มีนม มีผม

แต่พอบอกมีกีเนี่ยต้องไปเปิดพจนานุกรม

พอบอกมีกีเฮ้ยผมพูดออกอากาศได้ป่ะ
ถ้าไม่ได้กศชโทรมาด่วนเลยนะที่ไทยรัฐ

คืออันนี้เป็นภาษาของพี่ช่างแต่งหน้าทำผม
ค่ะ มีจีก็คือมีจิมิเอาจิมิอะไรวะ
ศัพท์ใหม่ ใช่เดี๋ยวนี้เขาใช้คำว่ามีกี ใช่
เมื่อกี้เนี่ยถามกับบอกกพี่กบพี่กบเขียนมา
ผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยตกลงแล้วผมจะต้องอ่านว่าอะไร
มีครบถ้วนเลยนี่คือความสวยของแม่หญิงลี
หลังจากผ่าบองหลาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

หลังจากเฉาะออกไปนับห่วงเวลาสิบสองมิถุนา
แต่ดูก็ยังยังเดินไม่แข็งแรง ยังไม่แข็งแรง
เขาต้องพักร่างกายโอ้โหเป็นเดือนนะ

แต่โชว์คนเดียวความสวยแบบนี้แล้วไปเทียบได้ไง
การโชว์ว่าจะสวยหรือไม่สวยมันต้องมีคู่เทียบ

แม่หญิงลีเลยไปเทียบกับนางงามเวเนซุเอลา

เอสเตฟานีกูติเอเรส
เทียบแบบนี้เลยมีตรงไหนที่ไม่เหมือน
ให้เอาปากกามาวงที่หน้าจอทีวี

โดยเฉพาะนี่ผมนี่เหมือนมากเลย

ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บต่อผม

นี่นะฮะนี่คือภาพล่าสุดของแม่หญิงลี

ทิพย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ร้อนแรงเหมือนที่ผ่านมา
ก็ช่วงล่างฉันมันยังไม่เข้าที่เข้าทาง

แต่ว่าช่วงนี้จะมีคลิปอะไรก็ค่อยมีกันไปเรื่อย

ที่คุณถามว่าตกลงแล้วถ้าวงกลมแล้ววงเลยไหม
หลายคนบอกมาอวยแม่หญิงลี

โอ้โหแสดงความยินดีด้วยเลยแบบต้านไม่ไหวแล้ว

ก็นี่ไงรอลิงแล้วก็แหวน

ถ้าหากสมมุตินะฮะถ้าไปผ่าอย่างนี้

ในการที่มันจะให้เข้าที่เข้าทางอย่างนี้

เอาแม่สีตางมาเทียบกับแม่หญิงลีหน่อยซิ

แต่เดี๋ยวมีให้เห็นนะ มี มีเหมือนกันอันนี้อันนี้เฉาะล่างใช่ไหม ไปดูแม่สิตางเฉาะบนกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม จริงเหรอ เฉาะล่าง
ดั้งเดิมหายไปหมดแล้วนะคะหน้าที่เป็นดั้งเดิมดั้งที่เป็นของเดิมเนี่ยกำลังจะหายไป
สวยไหมล่ะ นี่เขาโครงสวยมาแล้วนะคะเมคอัพเต็มแบบนี้นะคะ
อ้าวเทียบกันแบบนี้เลยล่ะคะทีมงานเออนะคะซ้ายเป็นใครคุณยังจำได้ไหมพี่เบิร์ต
แม่สีตางผมขวัญใจเขา อ๋อเหรอแสดงว่าขวานี่ขวัญใจพี่ต้น ใช่ฮะแม่หญิงลี ครับ
บองหลาออกไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมทีนี้มาดูหน่อยนะคะสำหรับเน็ตไอดอลชื่อดังแม่สิตาง
หน้าตึงเปรี้ยเลยนะคะนี่แต่งหน้าได้ง่ายขึ้นนะเออช่างแต่งหน้าเนี่ยเขาจะรู้ว่าแบบ
คนลักษณะผิวยังไงแต่งหน้าแบบยากแต่งหน้าง่ายแม่สีตางตึงขนาดนี้ค่ะ
คุณผู้ชมนะคะแม่สิตางบัวทองนะตัดสินใจขึ้นเขียงทำศัลยกรรม
แกบอกว่าเอาล่ะทำมาหมดแล้วบอกหมดว่าทำอะไรบ้างนะคะ
นี่ค่ะตอนที่ยังอยู่บนเขียงนะคะ

หลังจากที่ศัลยกรรมไปแล้วเก้าวันน่าเริ่ม

นี่ค่ะทำอะไรพี่ต้นทายสิ

นั่นคือซิลิโคนที่จะเอามาทำจมูก
พี่อยากได้ทรงไหนทรงหยดน้ำ
ทรงอะไรล่ะพุ่ง ปลายโด่งตรง กลางเป็นวัสดุของคุณแม่ทั้งหมดเลย

เลือกได้หมดจะเอาทรงไหนเลือกได้หมดนะคะ
แม่สีตางบอกว่าจะบอกเลยนะคะว่าที่ทำเนี่ย
มันไม่ใช่ว่าเออมีเงินแล้วก็อยากทำสวยนะเอาเงินมาใช้ฟุ่มเฟือย
แต่ที่ทำเนี่ยมีวัตถุประสงค์นะจ๊ะใช้เงินต่อเงิน
ถามว่าอะไรอะแม่ก็โกอินเตอร์ไง
ไปแสดงหนังต่างประเทศโกเดนมูล

พระจันทร์ดวงนี้สีทองที่จะออกฉายทั่วโลก
โดยเฉพาะที่อเมริกาใต้แล้วก็เอเชียนะคะ
สำหรับการทำศัลยกรรมของแม่สิตาง
ตอนนี้จะเหลือแค่สองครั้งก็คือดึงหน้าเก็บริ้วรอยเหี่ยวย่นที่เหลือ
แล้วก็มีคนถามมาเหมือนกันว่า

แม่เมื่อสักครู่น่ะแม่เห็นแม่หญิงลีไปแล้ว
ตอนนี้เป็นราพันเซลไปแล้วราพันเซล
ตัวอะไรนะ เจ้าหญิงราพันเซล โอ้โหคุณประสบโชค

หญิง ลาพันเซลเป็นเจ้าหญิง เนี่ยเรา เรามี ลูกชายแล้วเราไม่ เข้าใจ ให้เกียรติคำว่าเจ้า หญิง ด้วยอันนี้เป็นซิลิ โคนนะของเขา เป็น
เราเรียกมิกกี้เมาส์อะเราก็เรียกเป็นตัว พอลาพันเซลเฮ้ยตัวอะไรหรือเปล่าอ๋อเป็นเจ้าหญิงโอเค เออ ตอนนี้เนี่ยแม่หญิงลีเขาเป็นราพันเซลเจ้าหญิงไปแล้วนะคะสวยไปแล้ว เราก็ถามแม่สิตางแม่
ไม่อยากเฉาะร่างบ้างเหรอไม่ อยากแปลง เพศบ้างเหรอ ไม่มีสี มาอัน นี้เป็น ไม่ใช่ ซิลิโคนนะของคุณแม่เคยทำ open มาแล้ เมื่อ กี้เชื่อไหมว่าอยู่ในใจจะถาม แต่กลั วคือ
แล้วตอนแรกมันไม่กล้าถ่าย เอาแม่จะใช้ใช้ในภาษาอะไรบ้างแฟนคลับที่ไหนบ้าง ก็เราก็ต้องแปลหลายภาษาแต่เป็นภาษาอังกฤษก่อน อ๋อ
เราก็จะ ลงอเมริกาใต้อะไรพวกเนี้ย พวกนี้ ทางเอเชียเนี่ยเราก็แล้วแต่ประเทศใส่เสียงภาคเอา ค่ะ
ชัดนะคะว่าไม่ได้เล่นหนังเอกก็เลยไม่ต้องมีกี่นะคะหนังที่เล่นคืออะไรนะพระจันทร์สีทอง
ตอบแบบนี้ผม ตกใจเลย เออไปไม่เป็นเลย ไปไม่เป็น แต่คุณผู้ชมฮะ แม่สีตางดังไหมครับ ในต่างประเทศเธอดังเป็นพลุแตกนะ
ใช่ดังมาก ใช่เขาเขาเชิญกันไปแสดงเนี่ยไปโชว์ตัวเนี่ยนะครับโอ้โหคนเขาสนใจกันนะ นะฮะ ค่ะ
อ้าวตอนนี้เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีอ้าวเดี๋ยวขออนุญาตลาอาจารย์ไพวันแสงสุนทรด้วยนะครับเกือบลืมอาจารย์ขออภัย